นี่ดูนะครับ ดูดิแล้วเขาก็นั่งนอนกอด มาจอด รถหน้า บ้าน
กำลังออกจากบ้านค่ะ แล้วก็จอดคาอยู่อย่างเงี้ย

เขาจอดคาไว้ไม่ยอมไปไหนนะพี่
เป็นอะไรมากวะ
เป็นผู้หญิงปะ เออ อืม

อะไร อะไร หน้า บ้าน นี่หน้าบ้าน ไม่ใช่ ป้าครับรถ ไม่รถเขาจะออกค่ะ
รถเขาจะออกค่ะ นี่ถนนครับ
เป็นไรเนี่ย ป้าเมายา พี่ป้า

รถมันติดรถมันติด
รถมันติดครับ
นี่นะคะ ดูถูกคนมากเลยค่ะ
ออกมาเขาจอดคาไว้เลยไม่ให้รถไปอะ

มีค่าอะไรก็ไม่รู้นะ เออ เรียกมาดิ มาดิ เข้าก่อนดิ เรียกประตูเรียก รถติดครับผมรถติด

นะคะ ไม่ได้ขโมยนี่ ป้ารถมันเกะเข้าไปไม่ได้นะ
Hello? ไม่เกี่ยวกัน ไม่จะขายก็ขายไปค่ะ
ขอร้อง จะขายก็ขายไปค่ะ กูถือของมึงเหมือนกัน เมายาปะคะถามจริง ขายนะจะติดขายบ้านแล้ว แล้วไง ขายบ้านแล้วมาจอดขวางประตู
ไปจอดขวางประตู พี่พี่รู้จักปะเนี่ยบ้านเนี้ย ที่รู้จักกับป่ะ หาหาว่าคนอื่นไปขโมยของเขาเฉยเลย
งง พี่พี่ออกก่อนได้ป่ะผมจะส่งของ

น้องไปเถอะไปก่อนเลย ไปก่อนเลยน้องน้องไปเลย

ป้าถ่ายไอ้ทะเบียนรถถ่ายทะเบียนรถด้วย
มันมาโวยวายพี่ มันจอดคาอยู่อย่างเงี้ย ให้มัน
ระวังระวังมันถอยลงนะพี่